เราจะไล่เรียงกันเรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะ

เพราะว่าตอนนี้สามสิบเอ็ดวันแล้วนะครับ

นะที่ภูเหล็กไฟที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย
วันนี้นี่คือภาพที่มีความเคลื่อนไหวที่สุดเลยครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมา ชุดพิสูจน์หลักฐานที่ทำคดี

ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน
ทั้งของลุงพลแล้วก็ป้าแตนภรรยาของลุงพลเอามาตรวจสอบหมด
ใช่ค่ะนอกจากภายในบ้านแล้วนะคะรถกระบะของลุงพล
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถกระบะอย่างละเอียดเลยนะคะ
กระบะคันนี้ลุงพลบอกว่าไปส่งพระจำได้ไหมคะ

นี่คันนี้ค่ะแล้วดูทุกอย่างเลยนะที่อยู่ในรถเนี่ยค่ะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันนั้นอะใช่ไหมนี่ฮะ น้องหายไปอะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความเคลื่อนไหวของวันนี้เลย
ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ซึ่งตัวเองก็ยอมรับว่า

แล้วถูกเรียกไปสอบปากคำหลายครั้งจำลองเหตุการณ์อีกนะครับ
อยู่ที่ศพของหลานสาวก็อาจจะเป็นเรื่องของเหงื่อ
หรือว่าการเอาชุดไปใส่ไปหุ้มให้กับศพของหลานสาว
วันที่เจอศพก็ได้ค่ะนะครับส่วนนี้ฮะวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง
ที่เดี๋ยวเราจะไขปริศนาให้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือสร้อยคอของน้องชมพู่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าน้องชมพู่ใส่ติดตัวตลอด
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าย้อนดูภาพถ่ายของน้องชมพู่
ก่อนที่น้องจะหายไปเนี่ยครับจะมีสร้อยเส้นนี้อยู่ที่คอตลอดเลยนะคะ
ทุกรูปค่ะ ใส่ตั้งแต่เกิดจนสามขวบแล้วก็หายตัวไปจากบ้านเนี่ย
ตกลงมันหายไปไหนเพราะวันพบศพเจ้าหน้าที่บอกว่า
เก็บรวบรวมต่างเนี่ยแล้วก็ให้ลุงพลไป
นี่นะฮะอ้าวไล่เรื่องที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ไปพื้นที่บ้านของลุงพลก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะวันนี้คุณพ่อคุณแม่เองก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ดูตรงนี้ก่อนนี่นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวที่สุดแล้ว
ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่จำลองเหตุการณ์
วันค้นหาสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
แต่วันนี้ครับมาที่บ้านลุงพลนะครับ
บ้านลุงพลอยู่ติดถนนใหญ่นะครับที่บ้านกกอกตะบนกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่
ประมาณสี่ร้อยเมตรมากันแบบที่ว่าไม่ทันได้ตั้งตัว
ลุงพลป้าแตนภรรยาเนี่ยนะป้าแตนนี่คือพี่สาวของแม่น้องชมพู่
ลุงพลนี่คือ พี่เขยเป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
มาแบบนี้เลยครับเจ้าหน้าที่มาแบบเหมือนมี
จุดประสงค์ชัดเจน ว่าจะมาเก็บหลักฐานไปตรวจสอบนะครับ
คือตำรวจเขาก็ไม่ได้บอกหรอกนะเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ตำรวจเขาก็ทำมาทุกวัน
เกรงว่าจะเสียรูปคดีนะแต่มันก็ชัดเจนว่าวันนี้
เก็บหลักฐานในพื้นที่บ้านของลุงพลนะครับ
ท่านผู้ชมดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ได้เนี่ยฮะดูแบบละเอียด
เข้มงวดมาก สแกนหาหลักฐานแบบเข้มข้นมาก
เจอกองอะไรก็คุยก็เขียดูหมดนะฮะเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในบริเวณบ้านอย่างละเอียดนะครับ
บ้านของลุงพลเราก็เคยไปเปิดบ้านมาแล้วลุงพลเคยเปิดให้ดู
ว่าผมไม่ได้เล่นของไม่ได้บ้าคุณสัยนะ
ถ้าจะบอกว่าคนที่จับหลานสาวไปเนี่ยเป็นพวกเล่นของมีคาถาอาคมเนี่ย
ไม่ใช่ผมแน่เนี่ยฮะ บ้านนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับ
เพราะว่าเพิ่งสร้างได้ไม่นานเพิ่งแยกออกมาจากบ้านของพ่อตาแม่ยาย
ตำรวจให้ลุงพลเอาเสื้อผ้าที่สวมใส่มาให้ด้วย
ทั้งชุดทำงานชุดที่ใส่ปกติหรือชุดที่ใส่วันไปหาน้องชมพู่
ไปช่วยค้นหาน้องชมพู่ใส่ชุดไหนไปเอามาให้ด้วยนี่ฮะ
เอามากองให้ดูหมดเลยแบบนี้นะครับ
แล้วบอกว่าภรรยาลุงพลคือป้าแตนก็เอามาด้วยนะ
โอ้โหทีนี้สองสามีภรรยาขนกันมาเยอะแยะเลยครับ
บอกว่ายินดีเลยป้าแตนบอกยินดี
เจ้าหน้าที่อยากตรวจสอบชุดไหนเอาไปเลย
แต่จะถามว่าชุดไหนเคยใส่วันไหนวันไปหาน้องชมพู่
ไปหากี่ครั้งกี่วันจะใส่ชุดไหนเนี่ยป้าแตนบอกว่าคือมันก็จำไม่ได้นะ
มันก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะครับแต่ก็หอบมาให้ฮะ
คือเปิดท้ายรถกระบะแล้วก็หอบให้เลยกองให้เลือกเลย
แตนบอกว่าตำรวจเชิญเลือกได้เต็มที่เลยพร้อมให้ความร่วมมือเลย
นี่นะฮะ ส่วนลุงพลก็เหมือนกันนะครับก็เอาเสื้อผ้าของตัวเองที่แขวนไว้ในบ้าน
เอาออกมาให้เจ้าหน้าที่เกือบหมดนะฮะ เนี่ยครับ
หลังจากในบ้านเสร็จ เจ้าหน้าที่มารอบบริเวณบ้านครับ
เป็นพื้นที่แปลงพืชผักสวนครัว นะสวนมะละกอสวนกล้วยนะ
ค้นดูหมดกอไผ่นะรอบพื้นที่ต่างต้นมงต้นไม้ตรงไหนเนี่ย
ไปดูหมดนะฮะบางจุดเนี่ยเหมือนกับเป็นจุดที่มีการปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูนะ เออนะฮะ นี่ครับจุดไหนที่มีดินพูนขึ้นมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูนะครับ ก็อาจจะมองว่าตรงไหนอาจจะมีหลักถงหลักฐานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
นี่นะฮะจุดไหนที่มีลักษณะแบบเหมือนกับจุดที่มีการขุดมีการฝังอะไรพวกนี้
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูหมดนะครับตามจุดพวกนี้นะครับ รอบบ้านลุงพลนะครับ
ไปถึงจุดสวนยางพารานะแถวบ้านเนี่ยนะก็เดินค้นหาจนทั่วสวนนะครับ
เล้าไก่ นะกองขยะบางกองที่มีลักษณะการเผาไฟ เจ้าหน้าที่ก็ไปดู นะฮะ
เห็นไหมฮะ โอ้โหวันนี้เจ้าหน้าที่ดูแบบ เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่าโอ้โหการค้นหาของเจ้าหน้าที่วันนี้ขึ้นละเอียดมากจริงๆนะคะ
เห็นไหมฮะละเอียดยิบเลยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสืบสวนไปถึงขนาดไหนอะไรยังไง
แล้วทำไมถึงวันนี้อยู่ดีเย็นวันนี้ฮะใช่พุ่งมาบ้านลุงพลเลยค่ะ
ได้ยินเสียงไก่ไหมนี่เห็นไหมเล้ากงเล้าไก่ไปดูหมดนะครับ เจ้าหน้าที่นะฮะเปิดดูถังน้ำด้วยเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
เดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับบรรยากาศในช่วงที่ค้นหาในช่วงนี้นะครับ
ของลุงพลค่ะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบนะลุงพลบอกว่าเนี่ย
วันนั้นก็บันทึกไว้หมดว่าผมขับรถไปส่งพระ ฟังเพลงอะไรเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังรู้เลยเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันบันทึกเอาไว้
แต่วันนี้เจ้าหน้าที่บอกขอตรวจอีกแล้วมาแบบนี้ฮะป้าแตน เมียลุงพลบอกว่า
วันนี้ตำรวจมาชุดอวกาศอืมอ่าสวมใส่ชุดแบบนี้เลยนี่ฮะอ่า
ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเกรงว่าวัตถุพยานหลักฐานต่างอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อ่าต้องคลุมผมไว้เผื่อผมของอ่าเจ้าหน้าที่จะลงไปปะไปปนอะไรหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่าต้องการเก็บอย่างละเอียดยิบเนี่ยนะครับ รถคันนี้นะครับ
รถกระบะของลุงพลเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับนี่ฮะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ต้องการหาอะไรยังไง อืม
แต่ตรวจละเอียดมากอะนะครับรถกระบะลุงพลเนี่ยเป็นกระบะสีบรอนเงินนะครับ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิงสามหนึ่งสองเจ็ดสกลนครนะฮะ
ก็จอดอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละนะครับ แต่ตอนจอดอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าขยับออกมาหน่อยขยับออกมาให้หน่อยนะครับ
ขยับออกมาด้านนอกตัวบ้านแล้วก็ตรวจค้นแบบอื้อหือ
ละเอียดยิบอะนะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอ่า
ลุงพลเองก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะนายชัยพลวิพาเนี่ยนะครับ
ก็คอยยืนดูการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาทุกจุดที่เจ้าหน้าที่ไป

ก็ใช้เวลาอยู่ร่วมร่วมชั่วโมงได้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
เห็นไหมนี่ลุงพลกับป้าแตนก็นั่งดูเจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมหลักฐานต่าง
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับที่ทำคดีของน้องชมพู่ที่มาบ้านลุงพลเนี่ย
ได้นำของในบ้านนะครับแล้วก็ในรถด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับที่นำไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราไป ดูการ ลงพื้นที่มาแล้วก็เห็นชัดเจนเนี่ย
นี่ฮะตามภาพในจอโทรทัศน์ของท่านเลยนะครับ
มีเสื้อภูไทยหนึ่งตัวเสื้อตัวนี้ลุงพลใส่อ่า
บอกว่าใส่ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะของวันที่เกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคม
จนไปหาน้องชมพู่ช่วยหาน้องชมพู่เห็นไหม
อันนี้มีภาพถ่ายเก่าที่เขาเคยใส่เสื้อตัวนี้นะครับ
แล้วก็อยู่กับลูกหลานเนี่ยแล้วก็อุ้มเด็กไว้ด้วยเนี่ยอุ้มน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
มีรองเท้าบูธหนึ่งคู่นะครับรองเท้ายางแบบมีปุ่มหนึ่งคู่
มีกางเกงยีนหนึ่งตัวด้วยนะครับ เก็บเส้นผมไปด้วยนะฮะอืมอ่า
เส้นผมนี่เก็บไปด้วยอันนี้ในรถนะกางเกงยีนอยู่ในรถนะครับ
เส้นผมไม้แคะหูทิชชู่ก็เอาไปด้วย
นี่ฮะเจ้าหน้าที่เอาไปนะครับ โอ้โหนี่ฮะ
แตนบอกว่าสี่โมงเย็นวันนี้ อยู่ดีตำรวจมาที่บ้าน
มาถึงมาบอกว่าให้ช่วยขยับรถกระบะที่จอดอยู่ในพื้นที่บ้านเนี่ย
ออกมาด้านนอกตัวบ้านหน่อย แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบทั้งในบ้าน
ทั้งพื้นที่รอบบ้านแล้วก็รถยนต์นะ
แล้วก็ให้ไปเอาชุดทำงานชุดกรีดยางรองเท้าที่มีทุกคู่
เอามาให้เจ้าหน้าที่ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยใส่ชุดแบบป้องกันอะ
แบบชุดหมีชุดอวกาศหรือว่าบางคนบางท่านก็
ไม่ให้ปะปนกับคนในบ้านลุงพลของป้าแตนกับป้าแตนนะครับ
แตนบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจมาตรวจสอบหาอะไรนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้แจ้งว่าเขาต้องการมาหาอะไรนะครับ
แต่เมื่อช่วงสายเนี่ยป้าแตนบอกว่าได้พาลูกชายไปหาหมอที่คลินิก
เตางอยนะเพราะว่าเป็นไข้ตลอดทั้งคืน
กลับมาถึงบ้านสี่โมงเย็นมาถึงก็เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเลยนะครับ
แตนยอมรับว่าไม่ค่อยสบายใจนะครับเพราะเห็นเจ้าหน้าที่ตอนที่มาตรวจสอบที่บ้านเนี่ย
เอาเชือกสีเหลืองมาขึงด้วย แล้วไอ้เชือกสีเหลืองเนี่ยมันเขียนไว้ที่เชือกอะ
เขาจะเป็นแบบลักษณะตัวอักษรเขียนติดไว้อยู่แล้วห้ามเข้าสถานที่เกิดเหตุ
นี่ฮะเชือกสีเหลืองอย่างนี้แต่ปกติเจ้าหน้าที่เวลาไปทำงานเขาจะมีไปเป็นอุปกรณ์
ซึ่งมันจะเขียนติดอยู่แล้วว่าห้ามเข้าสถานที่เกิดเหตุ
แต่ป้าแตนบอก เห็นแล้วมันไม่สบายใจ มันเหมือนกับว่าบ้านของเรานี่มันเกิดอะไรขึ้น
ได้แต่คิดในใจว่าตะพลนะตะพล ไม่รู้ทำไมป้าแตนคิดอย่างนี้
คิดว่าตะพลนัตพลนี่ฮะ ผู้สื่อข่าวเราก็เลยบอกว่าอ๋อป้าไม่ต้องกังวลหรอกมั้งไอ้
เป็นเส้นในการกั้นพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เขา

ไม่ได้หมายความว่าไปตรวจตรงไหนแล้วเอาเชือกนี้กั้น
แล้วมีคำว่าห้ามเข้าสถานที่เกิดเหตุ
แล้วจุดนั้นจะเป็นสถานที่เกิดเหตุ
ค่ะก็แค่ป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไปยุ่งเกี่ยวระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่
เพราะเขาอาจจะไม่ได้ปั๊มตัวอักษรไว้หลายอย่างไง
ก็ปั๊มอย่างเดียวอย่างนี้แหละนะเวลาไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับ
แตนบอกว่ารถคันนี้นะครับน้องชมพู่เนี่ยชอบนั่งนะฮะ
รถของลุงพลเนี่ยรถกระบะคันนี้ น้องชมพู่มานั่งเป็นประจำอะ
เวลามานั่งรถคันนี้จะนั่งที่เบาะด้านหน้าเท่านั้นด้วยนั่งตักป้าแตน
แต่ถ้าเกิดพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปด้วยเนี่ยน้องชมพู่จะไปนั่งเบาะข้างหลัง
นั่งกับพ่อกับแม่ สาเหตุที่น้องชมพู่ชอบนั่งรถคันนี้
เพราะว่าเวลามานั่งรถลุงพลแล้วมันไม่เมารถ ไม่เหมือนเวลาไปนั่งรถของณแตน
น้องชายแม่น้องชมพู่นั่งรถนาแตแล้วเนี่ยน้องชมพู่จะเมารถ
ก็เลยชอบนั่งรถป้าแตนมากกว่า ป้าแตนบอกกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
หลังจากตำรวจตรวจหาหลักฐานที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ยบอกว่ายอมรับว่ากังวลใจ
ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอะไรอะไรก็พุ่งมาที่สามีของเธอนี่ฮะ
แล้วบอกจะเอาเสื้อผ้าเอาชุดทำงานเอาชุดวันค้นหาน้องชมพู่
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมไปตรวจสอบ ก็ไม่รู้ว่าสามีของเธอ
มันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับการหายตัวแล้วเสียชีวิตของหลานสาว
แต่ป้าแตนบอกว่าถ้าตำรวจทำไปนะเพื่อจะเอาไปยืนยันว่าสามีของเธอเนี่ย
สุทธิ์ไม่ใช่ผู้ต้องหาเพื่อคัดแยกผู้ต้องสงสัย
จะได้คัดให้เหลือแต่คนร้ายตัวจริงเนี่ยอันนี้ก็โอเคก็ทำเต็มที่ได้เลย
ก็จะได้สบายใจหรือจะให้สามีของเธอเป็นตัวหลอก
คนร้ายตัวจริงจะได้แบบตายใจอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
ส่วนสามสิบเอ็ดวันแล้วนะยังหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ไม่ได้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามป้าแตนว่าเอออยากจะพูดอะไรหน่อยไหม นะ ค่ะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป้าแตนนี่น้ำตาคลอเบ้าเลยนะ
แล้วก็พูดว่าเชื่อว่าคนที่ทำความดีเนี่ย
ยังไงความดีต้องเป็นเกราะในการคุ้มครอง
ถ้าบอกอะไรได้อยากบอกน้องชมพู่ ว่าให้ชมพู่เนี่ยช่วยลุงพลด้วย
เพราะลุงพลรักชมพู่เหมือนลูกแล้วก็รักมากที่สุด
ถ้าชมพู่ไปด้วยถ้าพ่อแม่เขาไปด้วยจะนั่งข้างหลังอย่างนี้
นั่งตรงนี้แล้วก็ยืนตรงนี้บางทียืนจับตรงนี้ไว้ใช่
แล้วก็ถ้าไปกับป้ากับลุงแล้วก็กับสดิ้งเนี่ย
เพราะพี่สาวจะไปด้วยเขาไม่ปล่อยให้ไปกับบ้านหรอก เขาจะ เขาก็จะ
ป้านั่งตรงนี้เขาจะยืนตรงนี้แหละยืนจับตรงนี้อยู่ ยืนจับตรง
นี้ นี่หรือเปล่าที่ทำให้ตำรวจเขามาขอดูรถเรา
ก็น่าจะใช่นะเพราะมันไม่ไม่รู้เป็นถ้าจะขับขึ้นเขาก็คงไม่ใช่นะ
คงจะคิดว่าเราไปส่งพระแล้วเอาไปด้วยไหมอะไรอย่างนี้นะ เขาถึงมา
ตอนที่เขามาเนี่ยป้าแตนเขาบอกว่ายังไงเขาที่เขามาคุยกับเรา
ไม่ได้คุยเห็นแค่เขาแค่สะกิดตะพลแล้วก็เขาหันไปที่ให้ตะพลขับรถออกมาตรงนี้ อืม
ซึ่งตอนที่เขาบอกให้ขับออกมาตอนแรกป้าแตนคิดว่าไง?
ก็คิดก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเขาให้ขับออกมาแล้วเขา
เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรไงจนกระทั่งเขามาเตรียมใส่ชุดแล้วก็มา
เอาเชือกสีเหลืองมาอ้อมอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เอา
ที่เขียนว่าสถานที่เกิดเหตุนะนะ ใช่แล้วก็ตกใจอยู่อะไรกันบุ้มบั่มบุ้มบั่มเลย
จนเขา เขาก็ให้หาชุดทำงานของตะพล
อะไรเสื้อผ้าเกี่ยวกับที่ตะพลทำงานกรีดยางน่ะรองเท้าบูทรองเท้าอะไรพวกนี้เขาเข้าไปหมด
ก็อยากเอาก็เอาในเครื่องซักผ้าก็ไปค้นมาให้กลัวจะไม่ครบเขา
เขาบอกพอแล้วพอแล้วอืมเราไม่รู้เขาก็ถามว่าเราใส่ชุดไหนไปกรีดยางวันวันที่สิบเอ็ดอะนะ
เราก็จำไม่ได้มันนานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าจะใส่ชุดอะไรอะไร
ถ้าตัวไหนว่างเราก็หยิบใส่นะเราก็เลยไม่ได้จำเลย
คิดว่าเราทำดีที่สุดในความดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันต้องคุ้มครองเรา

ไม่เกี่ยว อืม มั่นใจมัน งั้นแต่ว่ามันใจดี
พูดจริงด่าก็ด่าเก่งนะแต่ว่ามันใจดี
ถ้าให้เทียบกับหลายคนบางทีก็ปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรอย่างนี้
แต่มันโป้งเลยมันเป็นคนอย่างนั้น
รู้สึกยังไงที่แบบเอาอีกแล้วมาค้นบ้านฉันอีกแล้ว
ตอนแรกก็ยังว่าแหละแต่คนว่าปล่อยเขาเอาไปเขาจะเอาอะไรไปก็เอาไป
ความบริสุทธิ์มันอยู่ที่เรา แต่ถ้าผลมันออกมาแล้ว
เท่าที่เรามีแรงนะ ใช่ เราเชื่อว่าเราบริสุทธิ์

เพราะแบบโอ้โหอะไรก็เราอะไรก็เราเริ่มหวั่นบ้างไหม

ที่หวั่นไม่หวั่นว่าเราผิดไม่ผิด
แต่ว่าเราหวั่นตรงที่ว่าหลักฐานเขามันจะผิดพลาดไหม

ตะพลนี่มันไม่ดีกับมันนะนะ

แต่ใจเรารู้อยู่แล้วตัวเราก็รู้ด้วย

บอกจริงเลยคุยกันสองคน

แล้วให้คนร้ายมันตายใจหรืออะไรอย่างนี้นะ

แล้วก็คิดตรงนี้ให้มันเราจะได้สบายใจ
ชมพู่ ชมพู่เอ้ย
ดูแลลุงด้วยนะนี่

เพราะลุงรักหลานที่สุด

พูดได้แค่นี้นะ อืมครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามลุงพลเลยนะคะ
ว่าโอ้โหวันนี้เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นทั้งบ้านทั้งรถเนี่ย
เขาบอกอะไรลุงพลบ้างไหมว่าทำไมถึงมาค้นขนาดนี้
ค้นอะค้นหาอะไร ลุงพลบอกว่าวันนี้ตำรวจไม่ได้บอกอะไรนะคะ
ก็แค่มาขอตรวจสอบบ้านและรถกระบะก็พร้อมให้ความร่วมมือ
เอาเสื้อผ้าให้ตรวจสอบทั้งหมดเลยค่ะ
เสื้อผ้าภูไทยที่ใส่ไปส่งพระสุรัตน์
แล้วก็ตอนไปตามหาน้องชมพู่ที่ห้างบิ๊กซีสกลนคร
หลังมีคนแจ้งเบาะแส แล้วก็เสื้อที่ใส่ค้นหาน้องชมพู่ในวันแรก
ให้ไปหมดเลยนะคะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
อกจากนั้นมีรองเท้าบูธรองเท้ายางมีปุ่มอย่างละหนึ่งคู่
รองเท้าทั้งสองคู่เนี่ยค่ะลุงพลบอกว่า
ลุงพลใส่ตอนกรีดยางในสวน
ลุงพลบอกว่าไม่รู้ค่ะว่าตำรวจตั้งใจจะหาอะไรโดยเฉพาะในรถกระบะ
แต่ก็ไม่ได้กังวลเพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง

ลุงพลบอกว่าตำรวจทำแบบนี้ก็ยิ่งน่าจะเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของลุงพลได้
เพราะว่าหลักฐานมันก็จะชัดว่าลุงทำหรือไม่ทำ
ก็เป็นไปตามขั้นตอนของการทำงานของเจ้าหน้าที่นี่แหละ
คือนอกจากตัวลุงพลเองลุงพลบอกว่าชาวบ้านคนอื่นตำรวจเขาก็ไปตรวจทั้งนั้น
ไม่ใช่ตรวจลุงพลบ้านลุงพลหรือว่าป้าแตนแค่นี้ตรวจหมด
ทีมข่าวก็ถามต่อนะคะว่าเอาจริง
วันที่ลุงพลขึ้นภูเหล็กไฟไปหาน้องชมพู่
กับสามเณรสัตยาและลุงคล้ายเนี่ยอ่า
ตกลงมันวันที่เท่าไหร่กันแน่
ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนบอกว่าสิบสองพฤษภาคม
แต่ลุงพลบอกว่าสิบสามพฤษภาคม
วันนี้ลุงพลยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
วันที่ขึ้นภูเหล็กไฟคือสิบสองพฤษภาคม
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าวันที่สิบสามจำวันผิด
ก็ไม่ได้บอกอะไรครับแค่ขอความร่วมมือ
ตรวจสอบดูรถยนต์ภายในรถยนต์

ที่จำไม่ได้ว่าชุดไหนก็เลยให้ดูหมดทุกชุดเลย
มีบูธบูธยาวคู่หนึ่งแล้วก็รองเท้าหุ้มส้นหนึ่งคู่
ชุดวันที่ใส่ไปส่งพระคุบรัฐ
มีเสื้อผู้ไทยแล้วก็กางเกงยีน
ก็คิดว่าเขาน่าจะเก็บเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเรา
ครับก็ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เต็มที่
เพราะเราก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เป็นกังวลนะนะ

ในเมื่อเขาอยากได้หลักฐานอะไรทุกอย่างเราก็ให้หมด

เคยใส่ไปตอนที่เที่ยววัดถ้ำพระแด่น
คือวันนั้นชุดที่เจ้าหน้าที่เอาไปก็คือวันที่สิบเอ็ดที่ใส่

อันไหนที่มันจะเป็นหลักฐานจับคนร้ายได้ก็ต้องเอาไป

แค่ตกใจนิดหน่อยคือมันเรื่องอะไรมันเนี่ย

ทำเหมือนฉากหนังภาพยนตร์เลยเนาะ

ผมเคยเห็นแต่ในฉากภาพยนตร์แล้วทำแบบนี้เนาะ
ไม่คิดว่าจะมาถึงเรา ก็ได้ มีมีความวิตกกังวลใช่ไหม เอ้า ก็
ยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งทำให้ผมมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ยิ่งทำอย่างนี้ผมยิ่งมั่นใจมากขึ้น

ทุกคนต้องให้ความร่วมมือแบบนี้

ติก็ไปขอ จับ คลำชีพจรการเต้นหัวใจของลุงพลหน่อยอืม

อยู่ดีตำรวจบุกมาที่บ้านเหมือนในหนังเลย

เป็นเครื่องจับเท็จอย่างนี้เหรอ?

ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่เขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย

วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่บ้านกกอก

ค่ะก็เกาะติดเหมือนกับท่านผู้ชมเหมือนกับชาวบ้านกกอก

บอกว่ามันมีกระแสข่าวทั้งวัน

เรื่องออกหมายจับเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งดูภาพนี้ก่อน
หลังจากที่คุยกับลุงพลเสร็จตำรวจไปจากบ้านลุงพลได้หลักผงหลักฐานอะไรเอาไปตรวจสอบเนี่ยติบอกว่าเอาอย่างนี้ ลองดู เดินจากพื้น
จากแถวสวนยางพาราหน้าบ้านลุงพลเนี่ยถ้าเดินลัดเลาะเข้าไปในสวนยางพาราที่ยาวประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร แล้วเดินเข้าไปที่สวนมันสำปะหลังนะเป็นไร่
มันสำปะหลังเนี่ยจะไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรมันจะไปหยุดตรงจุดที่เคยมีคนบอกว่าเจอรอยเท้าเด็กตรงเนี้ย
วันที่ชมพู่หายไปแล้วรอยเท้ามันก็หยุดอยู่แค่ตรงนี้
ตรงนี้เดินจากบ้านลุงพลมาเนี่ยใช้เวลาประมาณห้านาที
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าลุงพลจะทำนะติเขาลองวัดวัดเวลาดูนะ
ตรงเนี้ยห้านาทีนะครับจากนั้นถ้าเดินย้อนตรงนี้นะครับ
ไปตามเส้นทางที่จะไปยังบ้านของน้าตายน้าตายเนี่ย
น้องสาวคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยบ้านอยู่ติดกันแล้ว
น้องชมพู่เขาอยู่กับน้องสดิ้งใช่ไหมแล้วบอกน้องสดิ้งว่า
จากจุดที่รอยเท้าเด็กหายไปที่ไร่มันสำปะหลังเนี่ยนะฮะ
ถ้า ไปยังจุดใต้ต้นมะม่วงที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่เป็นจุดสุดท้ายก่อนจะหายตัวไป
ที่ติเดินนะสองนาที เดินประมาณสองนาทีนี่ฮะ
ติบอกผมจับเวลาเลยนะฮะ รวมระยะเวลาที่เดินจากบ้านลุงพลมาถึงบ้านน้าตายนะครับ
แล้วถ้าจะไปถึงจุด ที่เป็นไร่มันสำปะหลังแล้วมีรอยเท้าเด็กแล้วหายไปเนี่ย
ตรงจุดนี้ ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีนะครับ คุณกิติศักดิ์บอกว่าผมลองเดินแบบลักษณะแบบจ้ำอ้าวนะ
แบบคนรีบเดิน ถ้าสมมุติว่าจะมีคนร้าย มาพาเด็กไปก็ต้องรีบเดินรีบเดินเนี่ยฮะนี่ฮะ
เดินแบบนี้นะครับ เราลองเดินจับเวลาจากบริเวณหน้าบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่บ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านน้องชมพู่มากนักนะครับ
เพื่อทดสอบนะครับ ว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเดินตามถนนคอนกรีตผ่านป่ามันสำปะหลังท้ายหมู่บ้าน
แล้วไปหยุดใต้ต้นมะม่วงที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่เป็นครั้งสุดท้ายนะก่อนหายตัวเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบเกือบสองนาทีนะ
คือการจำลองในการเดินดูในพื้นที่แถวนี้ของผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเพราะอยากรู้ว่าหากไม่มีรถยนต์หรือว่าไม่มีรถจักรยานยนต์คนร้ายไม่ได้ใช้ไม่ได้ขับเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วเป็นคนในหมู่บ้านเองหรือว่าจะคนนอกหมู่บ้าน อยู่ดีๆมาอุ้มน้องชมพู่ไปจากใต้ต้นมะม่วงที่บ้านน้าต่ายตอนนั่งขุดดินอยู่เนี่ย แล้วเป็นไปได้ไหม
ไปถึงจุดไร่มันสำปะหลังที่มีรอยเท้าแล้วรอยเท้าหายไปเลยเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่คือละแวกแถวเนี้ย เดินไม่ถึงสิบนาทีอะ ค่ะ
หมายจับที่มีกระแสข่าวทั้งวันในบ้านกกอกในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราตรวจสอบไปยังตำรวจชุดคลี่คลายคดียืนยันว่า

แล้วก็กำลังรอการเช็คพิกัดโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องสงสัยคนสำคัญอยู่
ถึงจะไปขอสารอนุมัติออกหมายจับนะฮะ
คือหลักฐานมันต้องชัดนะคะถึงจะขออนุมัติศาลออกหมายจับได้
เพราะว่าก็ต้องนำไปประกอบสำนวนคดีจะได้เอาผิดกับคนร้ายได้แบบแน่นะคะ
เรื่องของเส้นทางเนี่ยค่ะเดี๋ยวมีข้อมูลให้เพิ่มเติมเพราะว่าเป็นข้อมูลล่าสุดเลย
สำหรับเส้นทางจากจุดที่บ้านของน้องชมพู่หรือว่าในพื้นที่หมู่บ้านขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ย
จากเดินเท้าเรามีข้อมูลเพิ่มมาว่าขี่รถจักรยานยนต์ก็ขึ้นไปได้นะ
อันนี้ข้อมูลใหม่ล่าสุดวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียว
แต่วันนี้พาไปดูคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก่อน
ไปไหว้พระค่ะที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะ
ขอพรให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
นายอนามัยและนางสาวิตรีค่ะพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ไปขอพรพระแล้วก็ไปไหว้อัฐิของน้องชมพู่ที่เก็บไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
นฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราบอกว่าสังเกตสีหน้าพ่อกับแม่ของน้องชมพู่แล้ว
รู้สึกคือเห็นใจพ่อกับแม่จริงเพราะว่าน่าเศร้าหมองมากนะคะ
วันแล้วอะค่ะยังจับคนร้ายไม่ได้
ก็ทั้งคู่ได้แต่บอกว่าอยากจะให้น้องชมพู่โดนบันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
อยากบอกลูกว่าถ้าหนูรู้อะไรก็ช่วยบอกลุงตำรวจด้วยลูก
เพราะว่างานมันยากเดี๋ยว โจรมันจะชะล่าใจมันจะได้ใจแล้วมัน มันอะไรอะ อยาก
แม่อยากให้ตำรวจจับโจรได้เร็ว

ไม่อยากให้มันได้รับแรงกดดันตลอดเวลาทุกวันทุกวันจนอยู่ไม่ได้

ตำรวจจะได้จับได้เร็วลูกอย่าให้มันได้มีความสุขแม้แต่วันเดียว
นี่นะคะความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ที่ผ่านมาสามสิบเอ็ดวันแล้ว
ทั้งคู่บอกเลยว่าไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงลูกจริงลูกจะต้องอยู่ที่บ้านนอนดูการ์ตูนด้วยกันไม่ใช่มาอยู่ในสภาพแบบนี้
นี่นะคะพ่อกับแม่บอกยังทำใจไม่ได้ค่ะแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าวัดถ้ำภูผาแอกเป็นวัดที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ
มักจะมาบนบานสารกล่าวว่าใครทำไม่ดีก็จะถูกลงโทษพ่อแม่เองก็พร้อมจะมาสาบานในความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ
อยากให้ลูก ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ คือถ้าใครไม่แน่จริงจะไม่กล้าขึ้นไปสาบาน อันนี้คือเป็นเป็นวัดที่แบบว่าอยู่ใกล้แล้ว แต่ว่าถ้ำภูผาแอกคือถ้ำพระที่อยู่ข้างบนขึ้นไปอีกค่ะขึ้นไปอีก
ต้องขึ้นไปอีกถ้าใครจะบนบานสาบานอะไรต้องขึ้นไปตรงนั้นค่ะ
แต่ส่วนใหญ่วัดแถวตรงนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาว บ้านนับถือที่สุด ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะมาทำบุญถ้าเกิดว่าคนร้ายเป็นคนในหมู่บ้านแม่คิดว่าไม่กล้า ใช่ครับ
ไม่กล้าอะไรครับไม่กล้าสาบาน ไม่กล้าสาบานค่ะ
เพราะอย่างตัวแม่น่ะ เพราะว่าทุกคนมีความเชื่อว่าพระอาจารย์ลิ่นที่อยู่คู่บ้านเราน่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ
ถ้าใครบนบานสาบานอะไรแล้วทำไม่ได้ถ้าอย่างสมมุติว่าแม่บนไว้ว่าขอให้แม่ถูกหวย
แล้วพอแม่ถูกหวยแม่แม่ไม่มาแก้บนอะมันจะต้องมีสิ่งที่ทำให้แม่กังวลว่าเป็นเพราะเราไปสาบานแล้วเราไม่ทำหรือเปล่า
เพราะเราไปบนแล้วเราไม่แก้หรือเปล่า
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าพร้อมจะสาบานที่นี่ถึงความบริสุทธิ์ของตัวเอง
หลังจากที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าพ่อแม่เกี่ยวไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
คือแม่ของน้องชมพู่บอกว่ามีเหตุประหลาดเกิดขึ้นก่อนวันที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
น้องหายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมแต่เหตุการณ์ประหลาดมันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงสิบพฤษภาคม
ชาวบ้านบอกว่ามีต้นยางขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปีค่ะอยู่ทางเข้าวัดถ้ำภูผาแอกวัดศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ตอนนั้นไม่มีลมไม่มีพายุอะไรเลยแต่กิ่งไม้ของต้นยางใหญ่อยู่ดีหักโค้น
หล่นลงมาขวางถนนซึ่งเป็นทางที่จะเข้าวัดนะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ประหลาดนี้น่าจะเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาต้นยางเก่าแก่ต้นนี้
น่าจะพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างเหมือนกับจะบอกให้รู้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
เพราะว่าอีกวันหนึ่งก็เกิดเรื่องกับน้องชมพู่คือน้องชมพู่หายตัวไปอะค่ะ
ก็แอบคิดว่ามันอาจจะผูกแล้วมันหักลงมาหรือเปล่า
แต่เราดูแล้วก็ไม่ไม่น่าจะหักเพราะว่าผุผุอยู่แต่มันก็ไม่ถึงขั้นว่าน่าจะหักลงได้ทั้งทั้งที่ไม่มีลม
มันทำให้ ทำให้หมู่บ้านเราอยู่ไม่เป็นสุข
ที่ว่าต้นต้นไม้ใหญ่กิ่งใหญ่หักลงมาทำให้แผ่นดินสะเทือนแม่คิดนะ
ทำให้หมู่บ้านเราอยู่ไม่สุขค่ะ หลังจาก กิ่งไม้นี้ล้นลูกก็หาย
ค่ะใช่ วุ่นวายกันหมดเลย แล้วก็วุ่นวายกันถึงตอน อืม
นี่ค่ะจากที่คุณแม่ของน้องชมพู่พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดถ้ำภูผาแอก
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกนะคะ
ถามถึงวัดแห่งนี้เช่นเดียวกันครับคนในพื้นที่ก็บอกว่า
วัดแห่งนี้เป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้านค่ะ
ถ้าใครพูดจาไม่ดีภายในวัดใครไปลบหลู่หรือนำอาหารที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ขึ้นไป
เจอดีแน่ค่ะเช่นเจอกับพึ่งเป็นพันตัวที่อยู่ในวัดรุมต่อย
จนต้องหนีเอาชีวิตรอดกันมาแล้วเคยมีค่ะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่า ตอนที่เธออายุสิบขวบเนี่ย เธอเจอกับตัวเลย
เจอกับเรื่องความแปลกและความศักดิ์สิทธิ์กับตัวเลยตอนนั้นมีทหารอยู่สองฝั่ง ครับ
ก็คือเหมือนกับฝั่งคอมมิวนิสต์ฝั่งรัฐบาลอะไรแบบเนี้ยทหารเหมือนกับจะมายึดพื้นที่ที่วัด
แล้วก็ถามว่าได้ข้าวมาจากไหน ตอบว่าได้มาจากวัด
ทหารขึ้นไปวัดไปหาหลวงปู่ลิ่นพอไปถึงก็เอ่ยถามท่านว่า
ได้ให้ความช่วยเหลือให้ข้าวให้น้ำทหารฝ่ายตรงกันข้ามไหม
หลวงปู่ตอบไปว่าใช่ให้ความช่วยเหลือทหารอีกกลุ่มนึงที่ขึ้นไปถาม
ก็เป็นฝั่งตรงกันข้ามกันนะนะก็เลยไม่พอใจพูดจาไม่ดีใส่
พยายามจะทำร้ายท่านจังหวะนั้นรังพึ่งสิบเอ็ดรังใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
พึ่งกี่ตัวเป็นพันพันตัวนี่ค่ะรังพึ่งคือตกลงมาใส่กลุ่มทหาร
ฝูงพึ่งเป็นพันๆตัวแตกรังรุมต่อยกลุ่มทหารกลุ่มนี้ ครับ
ทหารกลุ่มนี้หนีกระเจิดกระเจิงอะค่ะบางคนถูกพึ่งต่อย
หนีเองไม่ไหววิ่งหนีไม่ไหวเพื่อนทหารต้องแบกลงไปด้านล่างวัดนะคะ
ทหารเขาพูดไม่ดีกับพระใช่ไหมครับ แล้วผึ้งก็ ลุมต่อยเลย แม้น
โยนลงมาโยนลงมาแล้ว มันมันเกี่ยวกับอาถรรพ์ไหมฮะ
ไม่เกี่ยว หรือว่ามันเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องจริงศักดิ์สิทธิ์
ข้างบนเนี่ยคือห้ามเอาเนื้อสัตว์ หรือว่าของที่เกี่ยวกับ แล้วก็ห้ามลบหลู่
อืมไม่งั้นผึ้งจะต่อย บางคนยังเห็นงูใหญ่เลยนะบางคน
งูใหญ่ก็มี แต่แต่ไม่มีหรอก อืมแต่บางคนมันเกิดภาพขึ้นมา
ภาพลวงตา แต่ก่อนก็เณรน้อยมาอยู่กับว่านอนไม่ได้นะ
นี่ฮะตำนานวัดถ้ำภูผาแอกนะฮะ ใช่ค่ะ
กระดูกของน้องชมพู่คุณพ่อคุณแม่ก็เก็บไว้ที่วัดที่นี่
นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของน้องชมพู่เนี่ย
วันนี้สามสิบเอ็ดวันแล้วนะครับตำรวจยังไม่สามารถที่จะ
คลี่คลายคดีได้ว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องคือใครแต่ตำรวจก็ทำหน้าที่
อย่าง เข้มข้นทุกวันนะครับลงพื้นที่ทุกวันนะครับ
หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมมีเรื่องหนึ่งที่ครอบครัวน้องชมพู่
ชมพู่นะครับจะเห็นว่าทุกรูปของน้องเนี่ย
สวมใส่สร้อยคอแล้วก็มีพระนะครับ
ที่คล้องติดตัวไว้แบบนี้นะครับ ครอบครัวบอกว่านอกจากสร้อยพระแล้วยังมี
สายสินด้วยนะเป็นสายสินเชือกฝ้ายนะครับ
ใส่ที่ข้อมือซ้ายสร้อยพระสวมติดคอตลอดนะครับ
ตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ต้องเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะคลี่คลายคดีได้อย่างหนึ่งแน่
จากเสื้อกล้ามที่ยังหาไม่เจอ ลักษณะเป็นสร้อยสแตนเลส
มีพระห้อยเอาไว้นะครับนี่นะฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นนางกวักนะ
ด้านหลังเป็นพระปางสมาธินะฮะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระอะไรนะครับ
ถ้าสังเกตดีนะครับจากภาพถ่ายของน้องชมพู่
น้องใส่สร้อยเส้นนี้ตลอดเวลาจริงนะฮะตั้งแต่ตัวเล็กเลยนะ
จนมาสามขวบดูรูปไหนก็มีนะคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ให้รูปถ่ายน้องชมพู่กับเรามาเนี่ยรูปไหนน้องก็สวมใส่สร้อยคอเส้นนี้นะครับ
แม่บอกใส่ตั้งแต่คลอดตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเลย
คล้องสร้อยพระเส้นนี้ให้กับลูกเลยนะปู่ของน้องชมพู่เป็นคนให้พระองค์นี้มา
แม่เลือกพระองค์นี้คล้องคอให้น้องชมพู่
เพราะว่าเป็นพระที่องค์เล็กแล้วก็เหมาะกับเด็กตัวเล็ก
ก็ใส่มาตลอดไม่เคยถอดถามว่าเอาแล้วมีความสำคัญยังไง
สำคัญแบบนี้ครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
วันที่เกิดเหตุน้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
น้องชมพู่ยังไงก็ใส่สร้อยเส้นนี้แน่นอน
แต่ตอนนี้สร้อยพระเส้นนี้หายไปฮะ
ก็แปลกใจมากว่าเออเจ้าหน้าที่เขาเก็บไว้เป็นหลักฐานไปตรวจสอบหรือเปล่า
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เก็บไปหายไปไหน
แม่น้องชมพู่บอกว่าวันที่เจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน
ไปพบศพลูกสาวบนภูเหล็กไฟค่ำสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
หลังจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจชนะสูตรพลิกศพน้องเรียบร้อยแล้ว
ถอดสร้อยพระเส้นนี้ใส่ถุงนะครับ
แล้วให้ลุงพลเพราะลุงพลเป็นคนขึ้นไปดูศพหลาน นะ ค่ะ
วันนั้นลุงพลขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะฮะไปกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
พอลงมาจากภูเหล็กไฟลุงพลส่งถุงพระให้กับป้าถอน
แล้วป้าถอนเนี่ยก็น่าจะได้เปิดดูแล้วก็จับสร้อยพระเส้นนี้

ต่อมาสิบห้าพฤษภาคมหลังจากพ่อกับแม่กลับจากโรงพยาบาล
พ่อของน้องชมพู่ได้ไปขอสร้อยพระคืนมาจากป้าถอน
แล้วใส่ถุงแขวนไว้กับฝาผนังบ้าน
จนตำรวจนำสุนัขดมกลิ่นมาช่วยดมกลิ่น
ตามหาหลักฐานคดีน้องชมพู่
พ่อน้องชมพู่ก็ให้สร้อยพระเส้นนี้กับตำรวจไป
พร้อมกับเสื้อน้องชมพู่ที่มีอยู่ด้วย
เพื่อให้สุนัขดมกลิ่นแล้วก็ไปตามหาหลักฐานบนภูเหล็กไฟ
ถ้าท่านยังจำได้นะฮะช่วงนั้นมีสุนัขดมกลิ่นจากกรุงเทพมาด้วยสามตัวนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าสร้อยพระเส้นนี้ไปอยู่ไหนแล้ว

เช่นเดียวกับสายสินของน้องชมพู่นะครับที่ผูกไว้ที่ข้อมือแขนซ้ายนะฮะ
คุณแม่น้องชมพู่ยืนยันว่าวันที่น้องหายไปเนี่ยน้องใส่สายสินแน่นอน
เพราะแม่ผูกให้กับมือนะผูกเมื่อช่วงก่อนปีใหม่แทนเส้นเก่า
ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เก็บไปหรือเปล่าวันที่เจอศพลูกสาว
เพราะว่าหลังจากนั้นมีตำรวจมาสอบถามหาสายสินเส้นนี้กับแม่เหมือนกัน
ลุงพลนะ กับน้าเสริม ก็ไม่ได้ทันก็ไม่ได้ทันสังเกตว่าในวันเจอศพน้องชมพู่เนี่ย
สายสินยังผูกข้อมือน้องอยู่หรือเปล่านะครับ
ตอนนี้นะ ทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเนี่ย คือสิ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญที่อยู่ติดตัวลูกสาว

ให้น้องตั้งแต่น้องออกจากโรงพยาบาล

แล้วก็มีพระเล็กที่ห้อยคอน้องตลอด

ปางข้างหน้าจะเป็นนางกวัก

ได้มาจากที่บ้านที่

สร้อยพระน้องน่ะวันที่เจอศพยังอยู่ค่ะ

เราเนี่ยพ่อกับแม่ยังไม่ได้เห็นน้อง

คือวันที่สิบห้าค่ะเก้าโมงครึ่งวันที่สิบห้า

มีมีการแกะออกมาแล้ว
แล้วก็ฝากไว้ที่คนคนหนึ่งที่เป็นญาติห่างของเราค่ะ
แล้วเราก็ไปติดตามไปถามแล้วก็เขาก็ให้เรามา
แต่แม่จำได้ครับคล้ายครับคาแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ
จำได้ว่าในวันที่ใช้สุนัขตำรวจมาดมครั้งสุดท้ายน่ะ
สร้อยพระมันจะมีถุงก๊อบแก๊ปใส่อีกชั้นหนึ่งครับ
แล้วใส่ในถุงเสื้อที่ให้น้องดมค่ะที่ให้หมาดมอะ
มันจะเป็นถุงใหญ่ถุงใบใหญ่แล้วก็มีเสื้อ
แล้วก็มีถุงที่ใส่สร้อยพระเอาใส่ในนั้นด้วย
วันนั้นจำได้ว่าค่ำประมาณห้าโมงเย็น
ที่สุนัขตำรวจดมมาเดินมาตามทางซอยแล้วก็มาดมที่หน้าบ้านเรา
แต่ว่าท่านยังไม่ได้คืนค่ะท่านยังไม่ได้คืนให้เรา
เพราะว่าแล้วก็หมาก็กลับไปท่านรู้รู้ว่านี่บ้านชมพู่เหรอ
สงสัยว่าทำไมต้องถอด ทำไมถึงรีบถอด
แม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่าง น่าจะเอาไปที่โรงพยาบาลเพื่อพิสูจน์หลักฐานก่อน
ควรจะให้หมอได้ดูก่อนให้แพทย์นิติวิทยาศาสตร์ดูก่อน
ว่าจะสำคัญไหมแม่ก็แปลกใจที่ว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วทำไมสร้อยมันมาอยู่ที่บ้านเราแล้ว
มาอยู่ที่ญาติเราแล้วค่ะ อ่านี่แหละฮะ
คุณผู้ชมค่ะคือน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

วันนี้สิบเอ็ดมิถุนายนก็คือครบรอบหนึ่งเดือน
กับแม่ของน้องชมพู่ก็เลยทำบุญให้น้องชมพู่นะคะ
เช้ามาก็มีการใส่บาทแล้วก็เดินทางกันไปที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ใกล้กันกับอำเภอดงหลวง
ก็คือคุณพ่อคุณแม่น้าซึ่งเป็นน้องของแม่น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ไปด้วย
ไปด้วยกันหมดเลยนะคะก็แวะไปเสี่ยงเซ็มซีที่รูปปั้นพญาเต่างอย
อยู่ห่างจากบ้านหกสิบกิโลค่ะเดินทางกันประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
จริงแล้วตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังในหมู่นักเสี่ยงโชคนะคะ
เพราะว่ามีความเชื่อว่าคนที่มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกับพญาเต่างอย
จะได้โชคลาภกลับไป ไม่เจ็บไม่ป่วยเชื่อว่าการสักการะบูชาจะทำให้อายุยืนยาว
มีโชคมีลาบนี่ค่ะครับพอไปที่นี่กันเสร็จแล้วก็กลับมากลับไปที่บ้านเนี่ย
ได้มีการส่งรูปให้นฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราดูแล้วก็เล่าให้ฟังว่านี่

ส่วนพ่อได้เลขเจ็ด อันนี้ของพ่อได้เลขเจ็ด ลองมาดูนะคะ อันนี้ของพ่อครับ
ใบที่เจ็ดเสร็จทุกข์เป็นสุขี แต่ตัวนี้ มีทั้งบ้านเรือนเพื่อนกินก็ยินดี
แต่ตัวนี้มีกรรมไม่สำราญ จึงทำบุญให้ทานประมาณจิต
คงสมคิดสมรักสมัครสมาน อย่าอบอย่าอ้อมโอบโลภมาก
จะยากนานคงไม่นานเห็นผลหล่นจากกิ่ง
ถ้าถามหาลาบใบนี้ก็ดีจริงถามหาสิ่งของหายจะได้คืน
ถามหาคู่สมพิรมรักว่าดีนักแสนดีเป็นที่ชื่น
ถามคนเจ็บว่าหายสบายคืนถึงเรื่องดีก็ดีเท่านี้เอ่ย
ถือว่าดีค่ะภาพรวมนะคะหมายเลขเจ็ดอันนี้พ่อของน้องชมพู่นะ
นี่ค่ะ อันนี้ใบของพ่อน้องชมพู่ที่เสี่ยงเซ็มซีได้
ส่วนแม่ของน้องชมพู่ที่บอกว่าเสี่ยงเซ็มซีสองรอบ
แล้วก็ได้เลขเดิมทั้งสองรอบเลยคือเลข๑๗
คำทำนายก็คือใบที่สิบเจ็ดแสนประเสริฐสิ่งสมอารมณ์หมาย
จะตกถิ่นฐานใดไม่อดตายอันลาบนั้นเป็นสีไม่มีขาด
ใบนี้ถามหาคู่จะสุขสมถามถึงบุตรสุดสวาสตร์ไม่คลาดคลา
เป็นบุตราถูกแท้อย่างแน่นอนถามญาติมิตรหรือหนี้ที่ไหนพัก
ว่าคงจักได้พบศพสลอนอันเรื่องความหรือเป็นต่อข้อสุนทร

แม่เขย่าร่วงสองเลย

ค่ะแม่ก็เขย่าล่วงไปสองเป็นเลขสิบเจ็ดทั้งสองไม้ค่ะ

คือรวมว่าดีนั่นแหละแต่แม่จำไม่ค่อยได้

ไม่ค่อยมีเวลาอ่านก็อ่านครั้งเดียวก็คือรวมแล้วก็ดีอยู่ค่ะ

แล้วแม่ไปอ่านให้พ่อเป็นไงฮะ ดีเหมือนกันก็
ดีค่ะแต่ของพ่อจะฝืดกว่าของแม่นิดหน่อย

โอเคครับ ซึ่งมันก็ตรงกับขันน้ำมนต์ที่

คุณผู้ชมจำหมอลักษณ์ร่างทรงตาทิพย์เมื่อวานนี้ที่เล่าไปได้ไหมคะ

มองเป็นเลขอะไรครับ อ่า ตัวนี้เลขหนึ่ง

เกตเพราะว่ามาอย่างนี้

คือให้สังเกตเอาเองใช่ไหมครับ แล้วพวกเราสัง จ้ะ

บางคนก็ถูกเพราะว่าเขาดูเป็น

ไปที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่นะใช่ไหม

ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ

ถ้าเราจะย้อนไปดูเมื่อช่วงเช้าตรู่หน่อยนะครับ

ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ใส่บาทให้กับพระนะครับ

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่

หายตัวไปจากบ้านเนี่ยครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
พระสงฆ์จากวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ

หลังใส่บาทคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ก็เก็บขยะที่บ้านไปทิ้งนะครับ

ไปอำเภอเต่างอยด้วยนะครับ
ไปวัดถ้ำภูผาแอกด้วยนะครับ

ที่คุณพ่อก็ทำงานบ้าน

มีโทรศัพท์มาครับทุกผู้ชมครับ

ที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่น้องชมพู่

เป็นพระรูปหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์

ดูข่าวของน้องชมพู่ทุกวันเลย

ขอเบอร์เขาหาเบอร์จนเจอ

บอกว่าต้องการบอกเรื่องราวของน้องชมพู่
ให้กับแม่ของน้องชมพู่ฟัง
พระรูปนี้ที่โทรมาเนี่ย

พระรูปนี้กับแม่ชีนะ

มีแม่ชีเป็นคนใช้จิตเพ่งดู

แล้วมีผ้ายันสีแดงปิดเอาไว้

ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร

หลังจากนั้นได้ใช้กระแสจิตของพระ

จนสามารถทำสำเร็จนะครับ
ตอนนี้วิญญาณของน้องชมพู่ออกจากหม้อดินได้แล้ว

ตอนนี้น้องชมพู่อยู่ที่หลังบ้าน
ช่วงวันพระคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละ

คืนวันนั้นแม่น้องชมพู่บอกกับเราว่า

มันจะตรงกันเพราะบังเอิญ

เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ดูข่าวน้องชมพู่กันทุกวัน
เราก็เกาะติดข่าวอยู่ทุกวันนะครับ

ที่ผ่านมาเราก็คุยกับคุณแม่น้องชมพู่

ในความฝันเนี่ยเกิดขึ้นประมาณตี๓

น้องชมพู่ใส่ชุดไทยแต่ว่าใส่กลับด้าน
แล้วเห็นตะเข็บเสื้อของลูกสาวเนี่ย

นั่งมองหน้ามองหน้ามองมาทางแม่

เพื่อจะไปถอดกระดุมเสื้อของน้องด้านหลังออก

จะได้ใส่เสื้อสบายจะได้สวย
แต่แกะกระดุมยังไงก็แกะไม่ออก

เพราะลูกสาวเนี่ย
น้องชมพู่เนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว

ทนทุกข์ทรมานถูกจับเอาไว้

ใครต่อใครหลายคนทั้งพระ
ทั้งหมอทรงร่าง

ในความหมายการที่ลูกสาวใส่เสื้อกลับด้านเนี่ย

แล้วนี่ฮะพระที่โทรมาเมื่อเช้า
บอกว่าเนี่ยเป็นคนช่วยคลายมนต์สะกด

หลังบ้านตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

เนี่ยจะเป็นคนแบบช่วยช่วยเหลือแบบ คือ ทุกอย่างอะ
มตัวพระเนี่ยจะเป็นคนช่วยแต่แม่ชี
เขาใช้ใช้จิต จิตมองมองดูเห็นหมดนะโยม ครับ
แม่ชีใช้จิตจิตมองเห็นยังไงครับผม ก็ก็

เป็นคนมีสามคนนะรู้ชื่อเล่นเลยนะเนี่ย

คือทำให้เสื่อมอะแล้วก็เอาเอาดวงวิญญาณน้องขึ้นมา

เอาจีวอนยื่นแล้วก็ให้น้องก็จับจีวรจีวรมาเอาส่งส่งไปเขาก็ไปตกอยู่หลังบ้าน

ติก็ไปที่บ้านน้องชมพู่
คุณพ่อคุณแม่ก็ใส่บาทพอดีแล้วมีโทรศัพท์

คุณแม่น้องชมพู่ก็เลยเปิดสปีกเกอร์โฟน

พระรูปนี้บอกว่ายังอยู่ในหม้อดินนะ

พระบอกว่ามีสามคน
อยู่ในหมู่บ้านเป็นผู้ชาย

ลอลิงแล้วก็ชอช้างอะไรประมาณอย่างนี้นะ

ธรรมวิจโยท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำจาน

ของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟค่ะ

หรือติทีมข่าวของเราเคยสัมภาษณ์มาแล้วรอบนึงนะคะ

เพราะว่ามีบรรดาลูกศิษย์ลูกหา

ทุกคนต่างนั่งเตรียมปัจจัยมาถวาย
พร้อมทั้งเงินทองที่อยู่ในจานขันห้า

แล้วก็มีการทำนายดวงชะตา

พร้อมกับให้ข้อคิดเอาไว้ด้วย

ทีมข่าวก็รออยู่สักพักนึงนะคะ

เข้าไม่ถึงคนก็ต่อคิวกันเยอะ

ขอไข่งองูหนึ่งห้าหนึ่งหกขอนแก่น
จอดไว้ที่สาราตรงหน้า

ค่ะคันนี้นะคะก็ถามลูกศิษย์ลูกศิษย์บอกว่าเป็นรถของท่านเอง
มีคนนำไปถวายท่าน
นายแสวงสุวรรณบุรีบอกว่าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกมาจากจังหวัดกาลสิน
ไม่เคยได้ยินชื่อพระอาจารย์มาก่อนแต่ติดตามข่าวน้องชมพู่
เห็นข่าวว่าพระอาจารย์ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟไปตามหาน้องชมพู่
ให้เลขเด็ดสามตัวตรงตรงเลยก็เลยอยากจะเห็นพระอาจารย์ตัวเป็นเป็นเลย
พอเห็นแล้วเลื่อมใสสัทธามากเพราะดูไม่เหมือนพระรูปอื่น
ใบหัวน้องชมพู่ครับ จากนั้นเราปุ๊บตอนแรกที่ท่านใบ้เราเราเราคิดว่า ได้ซื้อไหมได้ซื้อไหมครับ เราเราเนี่ยได้มาขอเลขกับท่านท่านไปยัง ไม่ ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ ยังยังเลยครับยังไม่ได้เข้าไปเลยครับ

เสียงมีพลังฮะ คือทีมข่าวของเรารออยู่ สามชั่วโมงนะคะ ก็ยังเข้าไม่ถึง ดูสิคะคิวของลูกศิษย์ลูกหา คือ คิวยาวขนาดนั้นน่ะครับ อืม โอ้โห
คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆทีมข่าวก็เลยตัดสินใจกลับออกมาก่อนนะคะก็พระอาจารย์จะไปทำพิธีที่จังหวัดนครนายกนะ อืม
แต่ว่าพระท่านบอกว่าพระไม่ได้มีกิจของสงฆ์ในการใบ้หวยอะไรก็ถูกแล้วแหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าบังเอิญช่วงที่ขึ้นไปภูเหล็กไฟไปช่วยดู เรื่องของน้องชมพู่เนี่ย มันมีเลขไปตรงแค่นั้นเองใช่ ไหมคนก็เลยไปกันเยอะนะครับค่ะ อืม ใช่
ท่านผู้ชมครับถ้าจะมาดูเรื่องของความคืบหน้าด้านคดีของน้องชมพู่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปพบว่ามันมีเส้นทางอยู่เส้นทางหนึ่งเห็นไหมฮะจักรยานยนต์ก็ไปได้ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปบนพื้นที่จุดเกิดเหตุที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วไปพบศพที่ภูเหล็กไฟก่อนหน้านี้เราเคยวิเคราะห์กันใช่ไหมฮะเส้นทางต่างๆเนี่ยมี หกเจ็ด เส้นทาง
ว่าต้องเดินผ่านตรงไหนอะไรยังไงบ้าง ถูกต้องจะมีอยู่เส้นหนึ่งที่รถผ่านไปได้ก็จริงแต่ยังไงก็ต้องจอดรถแล้วเดิน แต่ชาวบ้านบอกกับเรานะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากว่า มันมีเส้นทางที่ขึ้นภูเหล็กไฟขี่จักรยานยนต์ก็ไปถึงได้นะ ก็ขึ้นไปได้ ทีมข่าวของเราก็เลยเอาไหนไหนดูซิได้จริงๆเหรอนี่ฮะ เขาพาค่ะ อืม เราขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปเลยไปทางนี้ครับท่านผู้ชมครับทดลองขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปเลยนะฮะใช้จักรยานยนต์

ว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าคนร้ายจะใช้จักรยานยนต์ในการก่อเหตุนะ ดูภาพกราฟิกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับจะได้รู้ว่าเส้นทางถ้าไปทางจักรยานยนต์เนี่ยมันจะไปถึงภูเหล็กไฟได้ทางไหนแบบไหนยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากบ้านน้องชมพู่ ไปถึงทางขึ้นระยะทางสองกิโลเมตรจะเป็นถนนลาดยางซึ่งจะผ่าน

งอยจังหวัดสกลนครได้เลยนะครับมุกดาหารสกลนครเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเชื่อมต่อกันได้ แต่จากจุดนี้สามารถเดินข้ามจากภูกระโล้นไปยังภูเหล็กไฟด้วยนะครับซึ่งเป็นเขาที่ต่อกันระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
นี่นะครับ ถามว่าไกลกว่าการเดินเท้าจากบ้านน้องชมพู่ไหม ไปด้วยจักรยานยนต์ไกลกว่าแน่นอนนะฮะ ไปยังจุดพบศพอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ไกลกว่าแน่นอน แต่หากคนร้ายจะเดินทางโดยใช้เส้นทางนี้มันก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ เราก็ไม่รู้ค่ะอืมว่าคนร้ายคือใครแล้วก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไงจะใช้เส้นทางอ้อมเพื่อหลบเลี่ยงคนแต่เป็นจักรยานยนต์
สะดวกกว่าพาเด็กไปได้ง่ายกว่ามันก็เป็นไปได้ แต่ที่สำคัญตำรวจเนี่ยได้เดินเท้าปูพรมค้นหาหลักฐานบริเวณบ่อกกลำธารที่เชื่อว่า ระหว่างภูกระโล้นกับภูเหล็กไฟตรงนี้อาจจะมีหลักฐานและคนร้ายใช้เส้นทางตรงนี้ ก็ ปูพรมค้นหาหลักฐานไปแล้วนี่นะฮะ แล้วลองไล่เรียงภาพทีมข่าวขี่จักรยานยนต์จากบ้านกก

แล้วส่วนใหญ่คนที่มาทางนี้เขาเป็นชาวบ้านหรือเป็นอะไร
เป็นเส้นทางเดียวที่ว่าสามารถเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ

ไป ลงไปนี่นะ ไปบ้านมะนาว อ่า

ก็ออกถนนใหญ่อ้อมมา

ไปทางนี้ก็ไป ลงเตางอยก็ได้
แล้วแล้วถ้าไปบ้านน้องชมพู่ได้ไหมทางไหนไปได้
ทางนี้ไปไม่ได้ต้องเดินเดินขึ้นเขา

ทีนี้ค่ะคดีนี้เนี่ยหลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่า
ทำไมคนร้ายถึงเก่งขนาดนี้

สิบเอ็ดวันแล้วทำไมยังจับไม่ได้
แล้วทำไมไม่มีหลักฐานอะไรที่มันมีน้ำหนักที่มันชัด
สามารถโยงไปถึงคนร้ายได้
คำถามคือคดีนี้ยากตรงไหน
ทีมข่าวเลยไปคุยกับตำรวจมือดี

วิเคราะห์คดีนี้กันดูหน่อยนะคะ
ไปคุยกับพลตำรวจรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผู้การแต้มมือปราบหูดำท่านนี้นะคะท่านก็เลยวิเคราะห์แบบนี้ค่ะว่า
คดีนี้ยากพอสมควรค่ะยอมรับเลยเพราะจนถึงขณะนี้สามสิบเอ็ดวัน
ยังไม่รู้ตัวคนร้ายระยะเวลายิ่งนานออกไปการสืบสวนสอบสวน
ก็แตกออกไปหลายประเด็นงานสืบสวนก็ยิ่งยากมากขึ้นนะคะ
ถามว่าคดีน้องชมพู่ยากตรงไหนผู้การแต้มวิเคราะห์แบบนี้
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ สองไม่มีร่องรอยของคนร้าย ครับ
พื้นที่เป็นป่าเขา สี่ค่ะผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ยังไม่บ่งบอกถึงสาเหตุการตายที่ชี้ชัดได้
หลักฐานในจุดที่พบศพถูกทำลายไปค่ะ
เนื่องจากคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปเหยียบไปย่ำไปทำลายหลักฐานตรงนั้น
ความเชื่อทางศัยศาสตร์คนทำพิธีกรรมอะไรต่าง
อันนี้สำคัญนะคะมันไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
นี่ผู้การแต้มบอกเลย ครับ ใช่ค่ะ
จับกลุ่มคนร้ายยากไม่เป็นไรเพราะว่าขอให้รู้
แต่ตอนนี้มันยากเพราะว่านานขนาดนี้ยังไม่รู้ว่า ใครเลยเป็นคนร้าย
ใครเป็นผู้ต้องสงสัยยังไม่รู้เลย
แต่ผมถามว่าจะจับกลุ่มคนร้ายได้ไงผมว่ายาก
คือศัลยศาสตร์ที่ผมถามว่าถ้าหลักการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราจะไม่ฟังหรอก
เพราะมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นความเชื่อ
คือเขาพูดก็พูดไปแต่ตำรวจต้องไม่ควรจะเอาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ในเกิดเหตุ
และสิ่งที่จะทำให้ยากยิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ
คือการเก็บพยานหลักฐานในวันเกิดเหตุ
คือตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่ละเอียดหรือไม่ครบ
ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้ยิ่งยาก
ต้องกันสถานที่ปูพรมเก็บหลักฐานดังนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องทบทวนนะคะมีหลายประเด็นเช่น
จุดที่พบศพเนี่ยต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเจออะไรต้องเก็บให้หมด
ผู้ต้องสงสัยเรียกสอบทุกคนอย่างละเอียดเรื่องหมอผีปีศาจหยุดเลยอันนี้หยุดไม่ควรทำ
สันนิษฐานให้ละเอียดไม่ทิ้งประเด็นที่ตั้งเอาไว้อย่ามองข้ามคนใกล้ชิด
หลักฐานที่หามาได้ต้องยืนยันกับศาลได้ว่าเป็นจริงความเชื่อทางศัยศาสตร์ศาลท่านไม่รับฟังหรอกค่ะ
ที่สำคัญนะคะจุดบ้านของน้องชมพู่กับสถานที่ที่พบศพของน้องชมพู่เป็นไปได้ไหม
ที่น้องจะขึ้นไปเองหรือถ้ามีคนพาไปแล้วเด็กสามขวบทำไมไม่ร้องไห้
ตรงนี้ต้องตอบคำถามให้ได้ด้วยถ้าวิเคราะห์กลุ่มคนร้ายที่จะอุ้มน้องชมพู่ไป
แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะคะหนึ่ง ญาติหรือคนรู้จักของน้อง
คนที่เคยเห็นหน้ากันค่ะเคยเล่นด้วยกันมาชวนมาพาน้อง
ตรงนี้ต้องดูว่ามีใครบ้าง สามเป็นไปได้ไหมว่ามีการเอาขนมมาล่อ อืม
หลอกว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะมารับให้ไปด้วยกันก่อนลักษณะแบบนี้
อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ก่อเหตุลักษณะที่ว่าเอามือปิดปากเลย
พาตัวน้องชมพู่ขึ้นไปเลยแต่ข้อนี้ถ้าเป็นคนนอกหมู่บ้าน
เข้ามาในพื้นที่ชาวบ้านจะต้องรู้เพราะสิ่งต่างเหล่านี้มันจะตอบคำถามย้อนกลับไปไงว่า
ทำไมน้องชมพู่อายุแค่สามขวบถ้ามีคนพาไปทำไมน้องไม่ร้องไห้ไม่ส่งเสียงเลย
ก็เลยต้องวิเคราะห์กลุ่มคนร้ายเป็นแบบนี้นะคะสี่กลุ่ม
ผู้การแต้มบอกว่าการเรียกพ่อแม่ญาติคนสนิทของน้องมาสอบปากคำหลายครั้งเนี่ย
เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะคะเป็นสิ่งที่ตำรวจควรจะทำ
คดีนี้ชาวบ้านไม่ต้องกังวลว่าตำรวจจะจับแพ้เพราะถ้าหลักฐานมันไม่เพียงพอค่ะ
จับไม่ได้แน่เพราะว่าถ้าจับไปไม่มีหลักฐานแน่นอนก็ถูกมองว่าเป็นแพ้อยู่แล้ว
แพ้ไม่มีหรอก แพ้ไม่มีการยิ่งคุณหลักฐานไม่เต็มที่คุณไปจับคนอื่นเนี่ย
ตำรวจยิ่งไม่กล้าใหญ่คนก็ต้องมองเป็นแพะใช่ไหมไม่กล้า
การฆ่าตัวตายเพราะคนทำให้ตายเนี่ย ผมยังมองว่าคนที่น้องชมพู่ต้องรู้จัก
คนต้องน้องชมพู่ใกล้ชิด งั้นน้องชมพู่ไม่ไปแน่นอน
เพราะว่าอีตอนจะเดินเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ย คนต้องเห็น
มันต้องคนที่ใกล้ชิดคนที่เดินชินกลิ่นเดินใครก็เอ๊ะเนี่ยก็เดินปกติคนนั้นก็เดินปกติ
ผมยังมองว่าคน ใกล้ตัวครอบครัวชมพู่
นี่นะฮะสิ่งที่ผู้การแต้มวิเคราะห์ค
มาใช่ค่ะคือคดีนี้ยอมรับว่ายากนะฮะตำรวจในพื้นที่ก็ยอมรับว่ายาก
เพราะว่าพื้นที่ไม่มีกล้องวงจรปิดร่องรอยหลักฐานก็หายากเป็นป่าเป็นเขา
ฝนตกนะชะล้างอะไรไปหมดก็ต้องมาไล่มาเริ่มอะไรกันใหม่เยอะแยะไปหมด
ก็ต้องให้มือปราบนะฝีมือดีในยุคสมัยที่คนร้ายก็จับยาก
เพราะว่ายังมีกล้องวงจรปิดมาช่วยวิเคราะห์คดีให้
ท่านผู้ชมครับในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า
ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้เขาก็กังวลนะ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านทั่วไปนะ
แม้แต่ผู้ที่เคยถูกเรียกสอบปากคำหรือผู้ที่ติดในลิสต์รายชื่อ
ผู้ต้องสงสัยเขาบอกเขาก็เครียดเครียดเพราะว่าโอ้โหไปไหนก็ระแวงกันไปหมด
บางคนบอกว่าความจริงตำรวจเรียกผมไปสอบแค่เที่ยวเดียวนะ
แล้วก็บอกว่าผมไม่เกี่ยวหรอกไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ
เพราะว่าชัดเจนแล้วแต่ทุกวันนี้ยังถูกเรียกอยู่เลยว่า
เป็นผู้ต้องสงสัยอย่างนี้เขาบอกเขาก็เครียดเขาอยากให้ตำรวจแบบ คลี่คลายคดี
อย่างน้อยมีความคืบหน้าออกมาหรือออกมาบอกบ้างก็ได้ว่า
คนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ
เขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะฮะอ่า
อย่างวันนี้บางคนก็มาบอกกับทีมข่าวของเราว่าโอ้โหเนี่ย
ผมถูกเรียกผู้ต้องสงสัยอยู่เรื่อยเลยความจริงแล้วผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยแล้วเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าเนี่ยฮะชาวบ้าน กกอกตอนนี้นะครับ
เขาบอกว่าเขาช่วยกันตามหาน้องชมพู่เนี่ยทุกวันตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับ
มีคำถามว่าแล้วที่ไปหากันเนี่ย ไปหากันแบบไหนอะไรยังไง
ที่ทีมข่าวเราไปนั่งคุยด้วยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าในวันนั้นนะที่ไปช่วยกันหาเนี่ย
รับเลยว่าหากันแบบตามคำบอกเล่าของหมอธรรมหมอทรงหรือว่าพระนะฮะ
พฤษภาคมเนี่ย เพราะว่าเขาก็จะบอกว่า
ลองไปทิศนู้นทิศนี้เด็กน่าจะอยู่ทิศนั้นทิศนี้
ก็ไปกันตามคำบอกเล่าฮะแยกกระจายกันไปไม่ได้มีผงมีแผนอะไร
ตอนเดินก็ยังคิดกันอยู่ว่าเด็กสามขวบจะมาไกลขนาดนี้เหรอ
ตอนนั้นยังหากันแบบอย่างพระอาจารย์ลายเนี่ย
แรกท่านก็เคยบอกเคยดูให้เป็นพระที่เคารพนับถือในหมู่บ้านนะนะ

ช่วงสิบสามถึงสิบสี่พฤษภาคมชาวบ้านบอกว่ามีหลายคน
ก็เดินเท้าบ้างก็ขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
เพราะว่าสองวันแล้วยังไม่เจอน้องชมพู่ ตอนนั้นก็ไปตามหาน้องชมพู่กัน
ไปจนถึงห้วยวังฮีนะ แล้วก็เนี่ยฮะจนมาถึงวันนี้เจอศพน้องละสามสิบเอ็ดวันแล้ว
ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ตำรวจก็ยังมั่นใจนะ
ชาวบ้านก็ยังมั่นใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจะจับคนร้ายได้
แต่อีกใจหนึ่งก็คิดกันอยู่ชาวบ้านบอกกับเรานะบอกโอ้โห
คนร้ายเนี่ยทำไมคนร้ายคนนี้มันเก่งขนาดนี้เหรอ
คือมันไม่ได้ว่าเก่งในทางที่ดีนะมันเก่งในทางหลบซ่อนนะ
ซ่อนหลักฐานซ่อนตัวหลอกตำรวจเนี่ยฮะแล้วจนถึงตอนนี้
ยังพอมีหลักฐานอะไรของคนร้ายหลงเหลือให้ตำรวจเอามาดำเนินคดีไหม ก็แยกย้ายเดี๋ยวหา โอ้ยแยกกันหาหาตามหาตาม ตามหมอตามหมดหมดดูหมอทำบ่เด้
ก็มี พระองค์หนึงเนาะ พระลายนะ พระองค์หลวงพระได้นะ พระลายมันได้องค์นึง สีบอกเลยร้อยเมตร
ประมาณสองร้อยเมตรก็ขึ้นไปกับเทกับไปอีกไปอีก ไปเรื่อยๆ
ความตั้งใจนะขึ้นมาเอ้าว่า น้องชมพู่เนี่ยยังไม่ทันตายหรอก
วันที่สิบสองเพราะว่าเฮาอ่านเฉพาะว่ากินน้ำกินในนะ
คนร้ายก็ยังขวัญภาวะอยู่นะเขาคิดประเมินไป
เฮาในใจเฮาคิดว่า จะว่าจังสิแนวใดก็บ่รู้ละ

เฮาก็วันนั้นไม่ได้ก็ให้กำลังใจกันนี่ละ

มาจะร้อยกว่า ชีวิต คิดว่าได้แน่นอน คิดว่าได้อ่า

ถ้าจะพูดถึงประเด็นคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยล่ะคะ
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกรณีที่
มีช่างประปา ไปซ่อมประปาภูเขา

แต่มันเป็นประปาเก่าที่ชาวบ้านไม่ได้ใช้แล้ว นี่ค่ะ ประเด็นเนี้ยเรื่องของการซ่อมประปาเนี่ยนะคะ ครับ
คือทางหมู่บ้านเขาบอกเลยว่าจะมีกรรมการกองทุนหมู่บ้านที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการน้ำ
และกรรมการชุดนี้ถามว่ามีใครบ้าง หนึ่งในนั้นก็มีลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
เป็นเลขานุการกองทุนแต่ลุงพลบอกแล้วว่าช่วงเวลานั้นน่ะที่หาน้องชมพู่กันเนี่ย
มันไม่มีใครขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปซ่อมน้ำปลาปลาหรอกเพราะน้ำปลาปลามันไหลปกติดี
แล้วฝนก็ตกทุกวันไม่จำเป็นต้องขึ้นไป บ่อประปาหมู่บ้าน ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้ว
เมื่อห้ามิถุนายนที่ผ่านมาบนภูผาพางก็เป็นประปาเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว
มีนายชายนรงชัยต้นเทือกอดีตประธานกองทุนหมู่บ้าน
ที่ยังใช้น้ำตรงนี้อยู่บ้านเดียวก็คือดูดน้ำเข้าไร่ของตัวเอง
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายชายนรงคนนี้แหละที่เป็นอดีตประธานกองทุนหมู่บ้านอะ
เขาก็บอกว่าเขาเอาน้ำปลาปลาภูเขาบนภูผาพางมาใช้จริง
มาใช้ในการเกษตรสำหรับทำนาข้าวเพราะว่าที่นาอยู่ฝั่งภูผาพาง
ก่อนจะขึ้นไปทำประปาภูเขาขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านแล้ว
เพราะตอนนั้นไม่มีน้ำจะหวานกล้าแล้วก็เหลือบ้านเขาบ้านเดียว
ชาวบ้านคนอื่นเขาหวานกล้ากันไปหมดแล้ว
นายชัยนรงค์บอกว่าวันที่ขึ้นไปต่อท่อประปา
เป็นวันหลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตไปหลายวันแล้ว
แต่จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ไม่ได้ไปคนเดียวภรรยาก็ไปด้วย
แล้วขึ้นไปทำวันเดียวเสร็จไม่ได้ไปหลายวัน
นายชัยนรงค์บอกด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ถูกเรียกสอบปากคำ
ตั้งสี่ห้ารอบเขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
เพราะตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็คือสิบเอ็ดพฤษภาคม
เขาก็ออกช่วยตามหาแบบติดต่อกันสามวันอะ
คือออกไปช่วยตามหาจนเจอศพของน้องชมพู่อะค่ะวันที่สิบสี่ครับนี่นะคะ
เขาบอกว่าพอเห็นข่าวว่าเจอศพน้องชมพู่แล้ว
ก็ยังตามเพื่อนบ้านออกไปนะช่วงค่ำที่บอกว่าพบศพ
เขาก็ออกไปแบบนี้ ออกไปช่วยตลอดเขายืนยันความบริสุทธิ์ของเขาค่ะ
หลังมานี่แหละครับเพราะว่าขอกับท่านผู้ใหญ่ ถามกับเจ้าหน้าที่ว่า ผมอยากตกกล้า อย่างนี้เจ้าหน้าที่ว่าให้
จะเอามาตกก้า เพราะชาวบ้านเขาตก
ประมาณนั้นครับ สองสามชั่วโมงก็ลงมา
ก็เนี่ยแหละครับชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาก็เครียดกดดันกันอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
อยากให้จับคนร้ายตัวจริงให้ได้เร็วสักทีนึง
เพราะไปไปมาคนที่ถูกบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคือมันมีหลายคนไง
ใช่เขาก็ระแวงกันไปหมดอะ
แล้วบางคนเขาบอกอย่างมีคนนึงเนี่ยฮะเขาชื่อว่าการนะครับ
เขาบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของน้องชมพู่
วันนี้ก็มาบอกกับทีมข่าวของเรานะ
บอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยมีชื่อไปติดว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยขออภัย

แล้วเขาก็บอกว่าตำรวจเรียกเขาไปให้ข้อมูลให้ปากคำครั้งเดียว
แล้วก็ได้ยืนยันไปว่าไม่เกี่ยวข้องแล้ว
แล้วตำรวจก็บอกว่าก็หลักฐานต่างข้อมูลต่างก็ชัดเจนว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย
ทีนี้พอสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้
คนนู้นก็สงสัยคนนี้ก็สงสัย
คนนั้นก็สอบปากคำคนนี้ก็สอบปากคำ

ใช่ค่ะไปมาพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
กลายเป็นคนมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วย
ใช่โดยเฉพาะคุณพ่อน้องชมพู่
บางคนเนี่ยโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหม
บอกเอ๊ะทำไมดูนิ่งเงียบ
ศพลูกไม่ทำนู่นทำนี่
เป็นพ่อแท้น้องชมพู่หรือเปล่าอะไรบางคนไปอย่างนู้นเลย

นี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ฟังจากคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อีกสักครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่เคยเปิดเผยเปิดใจอะไรแบบนี้มาก่อน
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเนี่ยอยากให้ข้อมูลหน่อย
ที่มีชาวเน็ตบางส่วนตั้งคำถามว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่หรือเปล่า
ทำร้ายลูกตัวเองหรือเปล่านะฮะทำไมคนร้ายถึงจับไม่ได้สักที
หรือจะเป็นคนใกล้ตัวที่หมายถึงก็คือพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยนะ
ก็บอกว่าน้องชมพู่ใช่ลูกแท้หรือเปล่า
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ยืนยันกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่านั่งดูข่าวทุกวันนะดูข่าวทุกวัน
บางคนแสดงความเห็นบ้างก็บอกว่าเราเป็นคนทำบ้างก็บอกว่า
ทำไมไม่ไปช่วยตามหาลูกไม่ไปดูศพลูก
ทำไมดูไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่เลย
ขอชี้แจงยืนยันว่าน้องชมพู่คือลูกสาวแท้
ของพ่อกับแม่นะนะแล้วก็ตั้งใจจะมีลูกคนที่สอง
อยากจะมีน้องชมพู่ในเวลาพร้อมที่สุด
เพราะว่ามีน้องสดิ้งไปแล้วห่างกันสิบกว่าปี
สดิ้งเนี่ยสิบสามน้องชมพู่สามห่างกันสิบปี
คือที่มีลูกคนเล็กเนี่ยห่างกันสิบปีกับคนโตก็เพราะว่า
ก็ฐานะยากจนไม่ได้ร่ำรวยก็ต้องรอให้พร้อมที่สุด
พอพร้อมที่สุดแล้วก็มีลูกสาวคนเล็กก็แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อย่ามามองว่าอันนี้ใช่ลูกหรือเปล่าลูกจริงหรือเปล่าแล้วก็มาทำร้ายลูกเนี่ยฮะ
เรามีชมพู่ด้วยความพร้อมค่ะเราต้องรอถึงสิบปีใช่นะ
ชมพู่ห่างจากสดิ้งน่ะสิบปีเราต้องรอถึงสิบปี
เพราะว่าด้วยความจนที่เรามีเราไม่สามารถเลี้ยงลูกอย่างมีคุณภาพได้

ตอนที่เราเอาชมพู่น่ะความพร้อมน่าจะไม่ถึงร้อยเปอร์
แต่เราก็มีเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ
แต่ที่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไร
คืออายุของแม่ที่จะมากขึ้น จะให้ลูกที่ไม่ไม่แข็งแรงค่ะ
เราต้องคลอดลูกให้ถึงในช่วงน่าจะอยู่ในช่วงสามสิบห้าแม่จะแม่จะกะเวลาไว้ประมาณนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้นะครับบางคนก็ไปตั้งข้อสงสัยนะครับ
บอกว่าคุณพ่อน้องชมพู่เนี่ยทำไมดูนิ่งจัง
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงความเห็นไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการจับคนร้ายอะไรพวกนี้นะครับ
หรือคุณพ่อจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหบางคนพูดอย่างนั้นเลย
คุณนฤทธิ์ก็ถามคุณพ่อน้องชมพู่นะครับถามตรงเลยนะว่าเออรู้สึกยังไงที่สังคมเนี่ย
บางส่วนเนี่ยบางคนไปตั้งข้อสังเกตไปมองคุณพ่อแบบนี้
คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าไม่สนใจนะฮะไม่สนใจว่าใครจะมองยังไง
หลังจากลูกสาวเสียชีวิตนะ เขาไม่ได้มารับรู้กับเรา
ว่าเราเสียใจมากขนาดไหนจิตใจเราจะย่ำแย่ขนาดไหน
ที่เขาบอกว่าเราทำไมไม่ไปช่วยหาน้อง เขาก็เห็นจากภาพในทีวี
เขาไม่รู้หรอกว่าไปช่วยเดินตามหาลูกสาวทุกวันนะ
เราก็เคยเอาคลิปภาพมาให้ดูน้องสดิ้งก็ถ่ายภาพไว้ตลอด
เราก็เคยเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับคุณพ่อเขายืนยันเลยนะฮะ
หาลูกสาวทุกวัน แล้ววันที่เจอน้องชมพู่แล้วรู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
ตัวเองไม่ได้ขึ้นไปเพราะนี่ฮะนี่ก็ภาพที่น้องสดิ้ง
วันที่เจอน้องเนี่ยก็ดีใจก็ถ่ายภาพเอาไว้ว่าเออเดี๋ยวมีคนไปรับน้องลงมา
กลายเป็นว่าเขาแจ้งมาว่าที่เจอน้องน้องเสียชีวิตแล้ว
พ่อเป็นลมเลย พ่อบอกว่าก็เนี่ยก็พ่อเป็นลมเนี่ยลงไปนอนอยู่กับพื้นแบบเนี้ย
สังคมไม่รู้หรอกว่าการที่บางคนมองว่าตัวเองเป็นคนร้ายทำร้ายลูกตัวเองเนี่ย
มันเจ็บปวดขนาดไหนขอให้ขอให้รอดูที่ตอนจบดีกว่า
อย่าเพิ่งมาตัดสินกันเลยเพราะยิ่งทำให้ครอบครัวมีแต่ถูกซ้ำเติมจิตใจยิ่งขึ้นไปอีก
เพราะว่าพ่อพูดน้อยเพราะว่าพ่อไม่ได้เรียนหนังสือมานะ

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะ

เขาไม่เห็นเราสภาพบ้านเราอยู่แบบไหน

วันที่น้องหายก็ยังยืนยันว่าช่วยออกตามหา

เดินอยู่สามวันกลางคืนก็เดิน

ตอนนั้นมันเป็นมันเกิดอะไรขึ้นครับพ่อ?

มีคนมีเจ้าหน้าที่อุทยานวอลงมา
เราก็ได้ยินนะเพราะเจ้าหน้าที่ก็อยู่ใกล้เรา
ว่าพบพบน้องแล้วเราก็เฮกัน

ทำไมเขาไม่บอกว่าน้องเป็นยังไงเป็นอะไรมีชีวิตอยู่ไหม
พ่อก็เลยเอกใจว่าเพื่อนพ่อพ่อฝากฝังเพื่อนพ่อที่ขึ้นไปด้วยนะ
ว่าถ้าพบน้องแล้วให้โทรลงมาบอกพ่อด้วย

โทรศัพท์พ่อมีมีอยู่สามเบอร์
มีมีเบอร์เบอร์เพื่อนพ่อแล้วก็มีเบอร์แม่

แต่บีเห็นลูกค่อยแล้วบอกลูกค่อยเป็นนั่นเลย
เอ๊ะเจอดีๆไว้เด้อตาไม่
น้องน่ะเสียแล้ว พ่อก็ รับไปเลย
นี่แหละครับจากใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เลย
สำหรับคนที่ไปตั้งข้อสังเกตสงสัยในบางคนนะครับ